ไปต่อที่สถานการณ์อุทกภัยที่พระนครศรีอยุธยาครับ
คุณผู้ชมครับยังถูกน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับ
ขณะที่มีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่
ลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะฮะ
นี่แหละครับทำให้พื้นที่รุ่มต่ำนะฮะ
นอกคันกั้นน้ำชนรับประทานเนี่ยได้รับผล
ทบน้ำเอ่อท้นตะหลิ่งจากแม่น้ำนะครับ
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบน้ำท่วมขัง
รวมแล้วกว่าสิบอำเภอแล้วก็สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายครับ
โอ้โห ดูสิ น้ำกับไก่บนหลังคาจะเท่ากันแล้ว
ขณะที่ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษารังสิตเหนือระบุว่า
น้ำในคลองระพีพัฒน์และคลองชลประธานที่ สิบสาม
น้ำลดลงมากกว่า สี่สิบ เซนติเมตรเนื่องจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ลดปริมาณการระบายน้ำเหลือ แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

ยังสามารถรองรับการระบายน้ำจากเขื่อนพระรามหกได้อีกมาก
ขณะที่กรุงเทพมหานครนะครับมาดูครับ
คือกรุงเทพมหานครได้ประสานไปยังกองทัพเรือ
ขอสนับสนุนเรือผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำ
ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลงสู่ทะเลนะ ครับ ค่ะ
หลังจากปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นครับ
เนื่องจากกรมชลประธานเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
ประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคมนี้
ซึ่งจะทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นไหลลงอ่าวไทยได้น้อยลงฮะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับได้หารือร่วมกับ
ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
ในการผลักดันน้ำให้ไหลลงทะเลอ่าวไทยให้ได้มากที่สุด
ซึ่งกองทัพเรือนะครับท่านก็จะสนับสนุนเรือผลักดันน้ำ
เพื่อใช้ระบายน้ำผ่านทางคลองลัดโพจำนวนสิบสองลำ
ซึ่งเรือผลักดันน้ำนะครับมีประสิทธิภาพการระบายน้ำต่อลำนะครับ
ได้สูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อลำ
ถ้ามีสิบสองลำก็จะสามารถระบายได้นะครับระบายน้ำได้หนึ่งล้านแปดแสนลูกบาศก์เมตรต่อวัน
โดยจะเปิดเดินเครื่องในช่วงน้ำลงเพื่อผลักดันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ให้ไหลผ่านประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ออกสู่ทะเลให้เร็วขึ้นด้วยระยะทางเพียงหกร้อยเมตรครับ
จากเดิมที่ต้องอ้อมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เป็นระยะทางกว่า สิบแปด กิโลเมตร แล้วมันก็สร้างความเสียหาย
ระหว่างทางดูเส้นสีแดงครับเมื่อก่อนที่มันต้องอ้อม
ขณะที่ประตูระบายน้ำคลองลัดโพนะครับ
จะช่วยได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
ซึ่งหลังการระบายน้ำของคลองลัดโพเนี่ยจะระบายเมื่อน้ำจากทางเหนือสูง

ซึ่งการผลักดันน้ำต้องผลักดันในช่วงน้ำลงเท่านั้น
การใช้เรือผลักดันน้ำนะครับ
จะช่วยให้ประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ปลอดภัยจากระดับน้ำที่ยังสูงอยู่ในขณะนี้ครับ
พูดถึงประตูระบายน้ำคลองลัดโพก็นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ค่ะ